อีกหนึ่งเรื่องหลังจากที่เรานำเสนอคลิปไปที่มีชายคนหนึ่งเมาถอดเสื้อไปนอนสบายใจกลางถนน

คือต้องตะโกน คุยนะว่าคนคนคโอ้โ ห

เนี่ยฮะเนี่ยฮะโอ้โหนอนแบบนอนอะไรอะนอนทับแขนอะ

บายใจทีเดียวนะฮะคนขับไปเขาก็เนี่ยเห็นแบบระยะแบบกระชั้นชิดแล้วอะ
สั่นขวัญแขวนเลยนะคะไม่มีใครอยากจะขับรถเหยียบคนหรอก
ถูกต้องนะฮะคือเบรกได้ทันพอดีคุณผู้ชมกระเดชะบุญรอดไปทั้งคู่นะครับ
แต่เขายังพูดด้วยนะว่าทำไมไม่ชนให้ตายไปเลย
ถูกต้อง อ้าวเราก็เลยไปหาตัวซิว่านายคนนี้คือใคร
มานอนทำไมเป็นอะไรนะฮะ
เมื่อวานตำรวจสภ.ย่อยเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่นก็ไปเจอตัวแล้วนี่ครับ
นายคนนี้คือนายปรีดามงคลช่วงหรือว่าคุณเขียวครับนายเขียวอายุสี่สิบแล้วนะครับ
นะคือไปเจอตัวตอนที่เขานอนอยู่ที่บ้านพักที่บ้านกุฎกว้าง
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นสภาพที่ไปเจอโอ้โหยังกลิ่นสุราคลุ้งไปทั้งตัวเลย
ยังนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดิมที่นอนขวางถนนอยู่เลยนะฮะแล้วก็มีนายบุญธรรมมงคลช่วงคุณพ่ออายุเจ็ดสิบปี
พาตัวมาที่สถานีตำรวจนะครับในเขียวบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันหยุด
ไม่ได้ไปทำงานก็ดื่มสุราเข้าไปกับเพื่อนนะพอเข้าบ้านไปถูกพ่อต่อว่าต่างนานา
แล้วพ่อเนี่ยไล่คือด้วยความที่พ่อประชดอะนะไล่ให้ ไปนอนให้รถทับตายซะ อืม
ด้วยความที่พ่อโมโหลูกเมาเหล้านะฮะก็ประชดพ่อด้วยการเดินออกไปนอนกลางถนน
ต้องการจะให้รถทับตายแต่ไม่มีรถคันไหนเหยียบเลยสักคัน
ไม่มีคันไหนอยากเหยียบคนหรอกค่ะ ไม่มีคันไหนเหยียบเลย
กระทั่งชายคนหนึ่งลงจากรถกระบะมาตบหน้าหนึ่งทีแล้วขับรถไป โอ้ โอ้
เจอตบด้วยนะ ทำให้ ทำให้มีสติ เออแบบอ้าว อาจจะ ส่างอาจจะส่าง ใช่ไหม
ค่ะ แสดงว่าหลังจากภาพที่ปรากฏในคลิปเขายังคงกลับไปนอนอีกนะ
แบบเอาสติกลับขึ้นมาแล้วก็เดินกลับบ้านไปนะฮะ
พร้อมกันนี้ก็ยังฝากขอโทษคนใช้รถใช้ถนนทุกคนที่ที่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันนั้นที่เขาขาดสติ
แล้วก็จะไม่ทำ แบบนี้อีกนะครับ Ay, Michael.

ที่ไปตบหน้านิดนึงว่าทำไมไม่ถามผมว่าผมเป็นยังไงบ้างทำไมถึงมาตบหน้าผมแล้วไปเลยแบบนี้ ว่า
เขาเป็นห่วงครับอยากให้มีสติแล้วก็กลับไปที่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับนะฮะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทสุทัศน์ภัยบูลรองผู้กำกับการสอบสวนบอกว่า

ที่คุณผู้ชมเห็นในโซเชียลไปเนี่ยนะ
ก็มีการนำกำลังลงพื้นที่ไปกวาดไปที่บ้านกุฎกว้างตามหาคนในคลิปแหละ

ก็นำตัวจากบ้านสภาพที่เมาสุราก็มาตรวจปัสสาวะ
แต่ก็ไม่ได้พบสารเสพติดอะไรนะครับ
ส่วนการสอบสวนทั้งคุณพ่อทั้งทางด้านของในเขียวเอง
ก็บอกว่าทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันมาก่อนนะฮะ
สุดท้ายในเขียวก็เหมือนคุณพ่อด่าไปประชดให้ไปนอนให้รถทับตาย
ก็เลยไปนอนทับไปนอนให้รถทับแบบนี้นะ

หลังจากที่นำตัวมาสอบสวนตามขั้นตอนแล้วก็จะแจ้งข้อหา
เมาสุราประพฤติตนวุ่นวายเปรียบเทียบปรับไปสี่ร้อยบาทนะครับ
เพราะดีแล้วนะคะที่เขาลงมาตบเรียกสติ
ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่รอดก็ได้
ชีวิตอาจจะไม่เหลือกลับมาเลยนะ